แต่ว่าถ้าพูดถึงจัดอันดับความฮอตเนี่ยไม่มีคู่ไหนจะฮอตเท่าสองตายายที่จังหวัดสุโขทัยคู่นี้ค่ะ
ไปค่ะไปหาสองตายายสองตายายที่พูดถึงคือตาจันดีกับยายศรีค่ะ

อยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่ ที่นี่แหละค่ะ ฮะ ไหนอะ
ตาจันดีกับยายศรีเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ
ที่ชาว บ้านเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็เชื่อว่า อ๋อ
อยู่ภายในศาลวัดพลายชุมพลแห่งนี้
นี่ไงคะตาจันดียายศรีนะคะ
อยู่ที่บ้านหางคลองตำบลบ้านกล้วย
ในจังหวัดสุโขทัยมีมาอย่างยาวนานแล้วกับเรื่องราวความเชื่อนี้
โดยวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านทั่วสารทิศเดินทางมาไม่ขาดสาย
เพื่อที่จะไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบกับตายายอีกครั้ง

มีทั้งอาหารคาวหวานเอามาถวาย
มีนางรำมารำถวายอีกเหมือนกัน
และยังมีของแก้บนด้วย
เพราะแอบได้ยินคนกระซิบมาว่างวดที่แล้ว
มีคนมาขอโชคลาภกับตายายเขาก็โชคดีไง
เขาก็ได้ตามที่หวังก็เลยนำของมาแก้บน
แล้วก็มีคนมาอีกมากมายหลั่งไหลมาหาตาจันดีกับยายศรี

หวังว่าจะเป็นผู้โชคดีในวันพรุ่งนี้
ดีแค่ไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าทำดีคิดดี

ส่วนใครอยากจะไปหาตาจันดีกับยายศรีเราไม่ว่ากันนะคะ

ก็สาธุกันไปนะครับ